ทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมมาฟังทางนี้ด้วยกันจากโหนฟองสนาน
ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปีนี้ค่ะ
ภาพรวมก็จะมีทั้งร้ายมีทั้งดีเศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวค่ะ
โดยนางฟองสนานจามอนจันทร์โหนชื่อดังอดีต
นักจัดรายการวิทยุฝีปากกล้าทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาไว้นะคะ
ปีนี้มีทั้งดีมีทั้งร้ายเปลี่ยนแปลง

การปฏิวัติใหญ่ในเมืองยังมีต่อไป
ประชาชนยังมีเคราะห์มีหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วย
แต่เศรษฐกิจประเทศเริ่มปรับฐานดีขึ้น
พร้อมเตือนค่ะมีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุใหญ่
จากไฟแรง ไฟแรงนะคะ อะไรนี่ต้องติดตาม
ขณะที่ดวงการเมืองฝ่ายรัฐบาลจะมีการเขย่าเปลี่ยนแปลง
หรืออาจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่
ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ
และการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้
จะ ทำให้ ผู้นำ รัฐบาล อึดอัด อยู่ใน ภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เชิญเชิญเชิญคุณหมอจตุรงค์ก่อนนะครับ เชิญครับ เดี๋ยวท่านค่อย คิด
ไปจนถึง เดือน กันยายนสถานการณ์ถึงจะ ดีขึ้น นะคะมีเจ้าหน้าที่หลายท่านครับอาการเมื่อเช้าก็ไม่ค่อย ดีเพราะว่าอย่างนี้แหละ
ไปฟังเสียงโหนฟองสนานทำนายดวงเมืองปีนี้กันค่ะ
เริ่ม ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป คอยดูเถอะ
เริ่มวันนั้นแหละยี่สิบห้า ยี่สิบหกต้องเขย่ากันแน่แต่ไม่รู้ว่าใคร

บอกท่านนายกคอยเลยว่าจะเป็นอะไร
คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ
ซึ่งรัฐบาลแล้วก็ คงผะอืดผะอมล่ะ
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกยาวนานไปประมาณสิ้นกันยายน
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าในคอรมอเขย่ากันมาก
ตั้งแต่ ปลายเดือนพฤษภาคมถึงกันยา
แล้วก็ตลอดทั้งปี ซีกฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล
ใครมาเป็นก็จะเหมือนคนป่วยไม่มีแรง

ป้าฟองบอกเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปให้ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน หกสี่ มันด้วยความหวังดี

เราจะถึงแม้เราจะผันผวนมากตอนต้นปี
ในเรื่องของภัยคือภัยจากโรคระบาด
แต่ว่าเราจะได้เริ่มเห็นแววดีประมาณมีนาคมเป็นต้นไป

ถึงสิ้นปีเราจะได้เห็นแววดีทางด้านเศรษฐกิจ
แต่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็ภาระหนัก
ใครมาเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านก็ก็ดวงตก
ประชาชนก็ยังต้องฟันฝ่าเศรษฐกิจดี เศรษฐกิจโดยรวมดี
แต่ไม่ใช่เศรษฐกิจรายบุคคล มันอยู่ที่กลุ่มไหน
ประชาชนต้องฟันฝ่าเรื่องหนี้สินเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย
ประชาชนยังมีเคราะห์ให้เศร้าโศกเสียใจ
แต่ด้านดีคือเรามีโอกาส อีกหลายด้าน เช่นฮับทางด้าน ยาเวชภัณฑ์
ศูนย์กลางด้านการศึกษา และอื่นๆให้กำลังใจคนไทยตลอด
ว่าถ้ารู้สึกอึดอัดให้ปฏิวัติตัวเอง
ถ้าท่านไม่ปฏิวัติท่านจะถูกปฏิวัติ
หรือไม่ปฏิวัติท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด
แล้วโปรดจำคำป้าฟองป้าฟองเชื่อมั่นในดวงเมืองว่า
ไม่ว่าเราจะเจอหนักแค่ไหนเราก็รอด
ยิ่งมีวิกฤตจะมีโอกาสตามมา
นี่นะคะลองดูนะคะว่าปีปีนี้เนี่ยจะต้องปรับตัวกันยังไง